คุณผู้ชมครับเชื่อว่าท่านยังคงติดตามกันอยู่นะฮะ

คือทุกวันนี้ตำรวจเขายังตามล่าตัวเสียแป้งอยู่นะฮะ

ในฐานะที่หนีโรงพยาบาล
จากโรงพยาบาลไปนะฮะมีการคุมตัวไปนะฮะ

วันนี้ตำรวจใช้ปฏิบัติการไปค้นบ้านเสียแป้งที่พัทธลุง

เพื่อสืบจากคลิปไอ้คลิปสองคลิปที่ว่าอัดมาเนี่ย
บรรยากาศหรือว่าอะไรมันมันจะใช่หรือเปล่า
ฉากหลังที่เป็นต้นปามหรือว่าฉากหลังที่เป็นเหมือนประตู
อ้าวมันจะใช่ไหมล่ะ
แต่ใครจะถ่ายที่บ้านอะพี่อุ๋ย

แต่ตำรวจบอกเอานะมันก็เอาให้สิ้นสงสัย

อ่า มันก็ต้องแบ่งมันต้องเอาให้สิ้นสงสัยใช่ไหมล่ะ
แต่ก็ไม่แน่ก็เป็นไปได้หมดนะเนาะ

เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นประตูอะไรอย่างนี้ค่ะ
กำแพงสีขาวแล้วมีประตูสีไม้ไม้

นี่คือจุดแรกนะครับที่ไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
พลตำรวจรีนัฐกรกาญจนาพรนะฮะ
สั่งให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นบ้านของ เสียแป้งนาโนตสองหลังนะครับ
นี่หลังนี้คือบ้านของแม่ยายแม่ภรรยาของเสียแป้ง
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองพัทธลุงนะฮะ
ซึ่งเสียแป้งเคยมาอยู่ที่นี่นะครับก็มาดูตามเรื่องหมายค้นของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
ถ้าตามกฎหมายเขาบอกเพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิด
หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่ถูกออกหมายจับ
ผลการตรวจค้นบ้านหลังนี้ไม่พบบุคคลตามหมายจับและไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
จากนั้นตำรวจก็ไปต่อนะฮะบ้านอีกหลังหนึ่งของเสียแป้งนาโนตนะครับ
อยู่ที่หมู่หกตำบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุง
หลังนี้เป็นบ้านของเสียแป้งเองเลย แต่ว่าพี่สาวอยู่นะฮะ
ก็เหมือนกันนะฮะกับบ้านหลังแรกนะครับก็เรื่องมีบุคคลตามหมายจับไหม
มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรไหม ซึ่งหลังนี้ก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะทั้งสองหลังนะฮะเพื่อจะไปดูว่าเอ๊ะมีต้นปามแบบนั้นไหม
มีรั้วรวดหนามอย่างนั้นหรือเปล่า มีประตูไม้สีน้ำตาลไหม
มีรั้วแต่ไม่ได้เป็นแบบในคลิปรั้วแบบนี้

ไม่ใช่เหรอ ซ้ายมือมันห่างกว่ากันเยอะ
เอาเป็นว่าไม่เจอนะฮะแต่ว่าก็มุมหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาคงต้องแบบก็เอาไอ้สิ้นสงสัย
ค่ะ ตามแหล่งที่อยู่ที่เผื่อเขาจะย้อนกลับมากบดานอยู่ที่บ้าน
ค่ะก็ต้องย้ำคุณผู้ชมอีกทีว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ
เพราะว่ามันก็น่าแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมยังจับเสียแป้งกันไม่ได้สักที
แต่ว่าล่าสุดมันมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ
คือตำรวจเนี่ยรู้แล้วนะว่าเสียแป้งลงมาจากเขาบรรทัศน์ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือนับตั้งแต่วันที่มีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน
วันนั้นเสียแป้งหนีขึ้นไปบนสรรเขาคือไปอยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นพื้นที่โดยรอบได้
ก็จะเป็นจุดที่ได้เปรียบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
และเสียแป้งลงจากเขาบรรทัศน์ในวันถัดไปเลยค่ะ
เก้าพฤศจิกายนค่ะ

ปล่อยให้นักข่าวของเราลุยป่าจนเป็นไข้
เจ้าหน้าที่เองถูกต่อต่อยแตนต่อยจนโอ๊ยเหนื่อยกัน

เก้าพฤศจิกายนลงเลยค่ะ
มีคนดูเส้นทางให้เรียบร้อย
คือเนื่องจากว่าจุดที่เสียแป้งหนีไป

คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันมีทางลงสิบกว่าเส้นทาง
ตำรวจดักไว้ไม่หมดค่ะ
ทีนี้วันถัดมาสิบพฤศจิกายน
มีการเพิ่มกำลังไปปิดล้อมแต่มันไม่ทันแล้ว
เสียแป้งลงมาตั้งแต่เก้าพฤศจิกายนแล้ว
คำถามคือลงมาได้ยังไงและใครช่วย
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีรถของนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในจังหวัด
มารับเสียแป้งที่ตีนเขา
รู้แล้วว่านักการเมืองท้องถิ่นคนนี้คือใคร
ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวมาสอบถามข้อเท็จจริงต่อไปนะคะอืม แต่มันก็มารู้ตอนหลังแล้วใช่ไหม